อะไรที่เกิดขึ้นในโซเชียลแล้วคนแชร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน แชร์เนี่ย
โอ้โหเรื่องใหญ่คุณผู้ชมฮะ
แล้วผมเข้าไปดูคนกดไลค์แสนไลค์
โพสต์ของคุณเบนส์ฮาปาเช่ เออ
โพสต์ไว้ว่ามันเกิดเรื่องบนเครื่องบินโดยสารคุณผู้ชม
เออเนี่ยกระเป๋ามันหนักยกให้หน่อยสิแล้วเขายกไหมอะ

เออมีเป็นข้อบังคับมาให้ดูเลยคุณผู้ชมว่าครับ
ข้อบังคับการบินของคณะกรรมการการบินพลเรือนเป็นอย่างไร
แต่เอาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหตุสิบหกคนไทยโดนเชิญลงจากเครื่องครับ
ต่อจากนั้นมีคนไทยกลุ่มใหญ่ตามเข้ามา
ไปนั่งหลังคุณเบ้นเนี่ยสักสองสามแถว

ที่ตามมาที่มากันสิบหกคนนั่นน่ะ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งจะให้แอร์โฮสเตสยกกระเป๋าให้

กระทั่งผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นสิบคนนะส่งเสียงโวยวายไม่พอใจ

มีคนท่าทางภูมิฐานเดินมาเรียกเฮีย

อย่าให้มาขึ้นสายการบินเฮียนี้อีก
กระทั่งแอร์สามคนกับสจวตอีกคนนึงเริ่มมาจับกลุ่มคุยกันละ

จนสังเกตเห็นว่าทางเดินเชื่อมประตูเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วล่ะ แล้วก็เป็นดังที่พวกเราคาดไว้
ผู้โดยสารมาไม่ทันเหรอ?

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ประจำภาคพื้นเวียดนาม
แล้วก็รอปภขึ้นมาชูกระดาษเลยนะ

ให้ทั้ง สิบหก คนนั้นลงจากเครื่อง
ปรากฏว่ามีคนหนึ่งโวยขึ้นมา
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่

เป็นเสียงนะตอนเกิดเหตุเลยนะ จริงๆอะคุณเบนซ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ แต่ ใช่
เพิ่มเติมว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่คนนั้นก็ทำอะไรเห็นขู่กับแอ
แล้วก็ตัวเขาเองตัวคุณเบ้นเองก็บอกเดินทางมาก็ไม่น้อยนะ
ยืนยันว่าแอร์โฮสเตสไม่มีหน้าที่ยกกระเป๋า
เหตุการณ์นี้ทำให้กำหนดการของไฟล์ทนี้
ที่จะถึงไทยบ่ายโมงก็ต้องดีเลถึงบ้านสองทุ่ม
แล้วคุณเบนเขาบอกด้วยนะบอกว่าคือไอ้ลำพังผมอะ
กลับบ้านช้าไปหกชั่วโมงผมหงุดหงิดแหละ
แต่ไม่เท่าคนเกาหลีสามคนที่เขาต้องต่อเครื่องสุวรรณภูมิไปที่อื่นต่อ
อันนี้เขาเดือดร้อนเลย แผนการเที่ยวอะไรมันผิดไปหมดแล้ว
ใช่แล้วคุณเบ้นย้ำด้วยนะว่าคือทั้งสิบหกคนนี้
ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้หมดนะมีแค่ สามถึงสี่ คนในกลุ่มในแก๊งตรงนั้น
แต่เพียงแต่ว่าตอนเชิญลงคือเหมือนกับเขามาด้วยกัน
เขาก็ต้องลงเครื่องไปทั้งหมดอะ ครับ
จริงปัญหาเรื่องการยกกระเป๋าสัมภาระของผู้โดยสารให้เนี่ย

ทีนี้ก็ย้ำกันหน่อยคุณผู้ชม ข้อบังคับคณะกรรมการการบินพลเรือนฉบับที่ หกสิบเก้า
เดี๋ยวดอม แป๊บนึง ข้อห้า ครับ
ถ้าพี่ถือกระเป๋าขึ้นเครื่องลากขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมาเสร็จปั๊บ อ่า
กระเป๋าใบนี้เป็นหน้าที่ใครที่จะยกขึ้นข้างบน
หน้าที่พี่ หรือไม่ก็คนที่มากับพี่ก็ได้ ใช่ครับ
ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ทราบหรือใครเข้าใจผิดมาตลอดฟังดอม
อย่างที่บอกคือข้อบังคับคณะกรรมการการบินพลเรือนฉบับที่หกสิบเก้า
ข้อห้าบอกว่าผู้โดยสารมีหน้าที่ จัดเก็บสัมภาระติดตัวในห้องโดยสารมีหน้าที่อ่าย้ำ
คุณผู้ชมฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้โหลดสัมภาระใต้เครื่องคุณแครี่ขึ้นเครื่องไปค่ะ
แล้วคุณต้องยกขึ้นไปตรงช่องเก็บสัมภาระคุณต้องเก็บเอง ยกเอง ใช่

บางคนเข้าใจแหละบางคนอาจจะนะครับส่วนสูงไม่สูงเท่าไหร่
นี่พี่เบิร์ตคนคอมเมนต์มานะว่าเคยผ่าตัดแล้วหลังผ่าตัดจะต้องเดินทาง
พอพี่แอร์เขารู้ว่ายกไม่ไหวเขาก็ช่วยยกให้อันนี้คือปกติ
บางทีเนี่ยเขาอาจจะช่วยประคองบ้าง ช่วยประคอง ครับ
คุณผู้ชม ถ้ายกทั้งสายการบินคุณผู้ชมลองคิดดูดิ
คิดดูว่าไอ้กระดูกสันหลังเนี่ยเขาคงพังผมว่าคงทำงานได้สักปีนึง
มือข้อมือนิ้วหลังอะไรมันจะกระทบกับตัวพนักงานต้อนรับด้วย
อีกทีนะครับกระเป๋าที่ท่านพาขึ้นเครื่องบินไป
เป็นหน้าที่ของท่านในการจะยกจัดเก็บไอ้ข้างบนนั้น
ข้างบนนั้นเป็นหน้าที่ของท่านนะครับ
ไม่ใช่หน้าที่ของแอร์ฮอสเตจไม่ใช่ว่าโอ้โห
นึกว่าแหม ดูดีมีความรู้นะครับ
แต่ว่าไม่รู้ตรงนี้แล้วไปโวยไปวายเขา
น่าอายอันนี้ผมบอกเลย น่าอาย ไม่รู้ แต่ เรื่องเรื่อง นี้นะ
บอกให้รู้ว่าเออจริงมันไม่ใช่หน้าที่ของทั้งแอร์แล้วก็สจวตเลยนะคะ
แต่ว่าส่วนฝั่งสิบหกคนนั้นถ้าอยากชี้แจง
เผื่อว่ามุมของเขามีอะไร มากกว่านี้ ก็ก็เชิญนะไทยรัฐทีวีครับ อ่าอ่า อ่า